มาดูอีกเรื่องนะครับผมว่าเป็นทางเลือกที่ดี
สำหรับใครที่หลายคนที่กำลังมองหาอาชีพ
นะครับเป็นอาชีพเสริมก็ได้
เรื่องของการปลูกกัญชาแต่มันมีเรื่องของการควบคุมกันอยู่นะ
ไม่ใช่อยู่อยากจะปลูกก็ปลูกกันได้

ติดตามกันหน่อยเพราะว่าเขามีเรื่องราวที่จะช่วยสนับสนุนให้ใครเนี่ย
มองหาเรื่องของการปลูกแล้วจะปลูกกัญชาให้เป็นอาชีพจริงจัง
ลองไปดูกันครับติดตามเลยในช่วงของ
คุณชนะอยากเล่า
คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการปลดล็อกสมุนไพรกัญชานะครับ
และมีการสนับสนุนให้เป็นพืชทางเลือกใหม่
ล่าสุดครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.
เขาได้ส่งโครงการสินเชื่อปลูกกัญชาเพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์ครับ
วัตถุประสงค์ที่จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาประกอบด้วยสองข้อหลักนะ
ก็คือสำหรับการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
การศึกษาวิจัยการพัฒนาสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรและชุมชน
อย่างที่สองครับเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการปลูกพืชทางเลือกก็คือกัญชานี่แหละครับ
ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการได้อย่างไร ค่ะ
ของคุณลูกค้านะครับก็สามารถขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ได้
มีรายละเอียดดังนี้จดเอาไว้เลยนะใครที่สนใจ
อย่างแรกต้องไปจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะ
แล้วต้องได้รับใบอนุญาตให้ผลิตซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าเฉพาะกัญชา
ต้องมีใบอนุญาตใช่ ถึงจะปลูกได้นะ
เป็นสิ่งสำคัญเลย ขอเพิ่มเติมรายละเอียดนะฮะการปลดล็อกกัญชานั้นอย่างนี้คุณผู้ชม
คือสามารถขออนุญาตปลูกกัญชาได้สามรูปแบบ อย่างแรกปลูกกลางแจ้งสองโรงเรือนทั่วไปสามโรงเรือนระบบปิด ยังไง
ทั้งนี้ครับสถานที่ปลูกควรมีระบบการควบคุมดูแลเพื่อให้กัญชามีคุณภาพก่อน
ปลอดภัยต่อผู้ใช้และป้องกันนั้นการนำไปใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์
กรณีที่มีพื้นที่ปลูกขนาดไม่เกินสักห้าสิบตารางเมตรเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีกล้องวงจรปิดนะ
แต่ถ้าใหญ่กว่านั้นมันต้องมีระบบที่มีกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วก็เป็นการป้องกันบุคคลภายนอกที่จะมาแอบใช้ไง
เนี่ยครับแล้วหากโครงการได้รับการอนุญาตเดิมนะครับ
และจะประสงค์จะขอใช้ประโยชน์จากใบกิ่งก้านรากแบบไม่ต้องขออนุญาตใหม่
อันนี้ก็ทำได้แต่ก็ให้แจ้งขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงแผนการใช้ประโยชน์ในโครงการ
คือมันมีดีเทลเยอะแยะ มากมายอันนี้ ต้องศึกษากันให้ดีนะครับ ใช่ ใช่
และที่สำคัญครับตอนนี้เขายังไม่อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปปลูกกัญชาเองได้นะ
แต่สามารถ รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือสหกรณ์การเกษตรค่ะ
ที่สำคัญคือเป็นการร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐเพื่ออนุญาตปลูกกัญชาได้นะครับ
น้องใบตองมีเรื่องจะเสริมเห็นบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณเนี่ยต้องไปหาตลาดการขายด้วยใช่ไหม
คือจริงแล้วตอนนี้มันยังไม่เปิดขายทั่วไปไงคะคุณอย่าง ที่คุณบอกว่าคนที่สนใจอยากจะปลูกจริงๆเนี่ย อืม
แล้วก็มีใบที่เราจะต้องรองรับว่าเราสามารถขายให้กับองค์กรของรัฐเท่านั้น
ตอนนี้ยังไม่สามารถปลูกแพร่หลายได้ต้องทำการขอเนี่ยก็เลยมีเรื่องราวออกมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้
เพราะว่าบางคนเข้าใจผิดว่าปลูกได้ไม่ใช่นะ
เคยมีข่าวนะก่อนหน้านี้หลายเดือนเปิดท้ายขายกัญชาโดนจับครับจริง
หลายคนยังมีความเข้าใจผิดอยู่ว่าไหนบอกว่าปลูกได้ไงถูกไหมจริงแล้วมันไม่ใช่
มันก็คือต้องมีการแบบว่าได้รับอนุญาตในการปลูกก่อนหรือรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนอย่างที่บอกนี่แหละค่ะ